คุณผู้ชมเวลาที่เจอตัวเงินตัวทองแล้วโทรแจ้งเจ้าหน้าที่เนี่ย

อย่าเป็นแบบนี้ตัวเล็กนิดเดียวตัวเล็กนิดเดียว

พอมาถึงมันไม่ใช่ตัวเล็กนิดเดียวค่ะ

แต่เจอเจอตัวเงินตัวทองฟาดหางแล้วโดนงับขาดเลยค่ะ
มันพี่มีเชือกไหมพี่วางก่อนเดี๋ยวพี่เอาเชือกไว้ผมก่อน จะสู้กับมึง ต้องสู้กับเธอนี่มันเหน็ดเหนื่อยด้วยละจริงๆมันเหน็ดเหนื่อย ด้วยล้าจริงๆใหญ่มาก เหนื่อยแทนเลย

แหมเจ้าหน้าที่ก็ต้องต่อกรกับตัวเงินตัวทองนี้

เหตุการณ์นี้เนี่ยคือทางศูนย์สั่งการกู้ภัยปลวกแดงเนี่ยเขาได้รับแจ้งไง

มาที่อำเภอปลวกแดงที่ระยองนี่แหละบ้านหลังนี้นี่แหละ
พี่กู้ภัยท่านนี้ออกไปปฏิบัติการ
แล้วตอนแรกชาวบ้านเขาบอกกับทางกู้ภัยตัวเล็กนิดเดียว

แต่พอไปถึงอ้าวมันไม่เห็นจะเล็กนิดเดียวเลย
ตัวมันยาวตั้งประมาณสักสองเมตร
หนักน่าจะห้าสิบโลจริงตัวขนาดนี้นะคุณทัศนัยคุณผู้ชม
ต้องสามคนจับแรงเหวี่ยงมันเยอะมาก
แต่สุดท้ายพอพี่สำริดมาแล้วแกก็ไม่รอช้าค่ะ

จังหวะนั้นแหมปกติเราเห็นแต่จราเข้ฟาดหางใช่ไหม
แต่คราวนี้ตัวเงินตัวทองฟาดหาง
แล้วมีจังหวะหนึ่งค่ะแว้งมากัดขาของพี่สำริด
พี่สำริทชักเท้าออกหลบได้ทัน
แล้วก็เตะสวนเข้าไปกางเกงขาด
สรุปที่ดิฉันบอกขาดคือกางเกงขาด

นี่แหละแต่ยังโชคดีไงที่โดนขากางเกงมันขาดแบบนี้นะ
ถ้าเกิดว่าโดนกัดเข้าที่ขาโดนงับเข้านี่ไม่อยากจะนึกภาพนะคะ
ทีนี้พี่สำริทก็สู้อยู่พักใหญ่ค่ะ
จับได้มัดปากได้
เจ้าของบ้านก็ต้องไปขอแรงเพื่อนบ้านเนี่ยมาช่วยนะ
นี่หลังจากช่วยจับได้เรียบร้อยแล้ว
อ้าวก็ไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปนะคะ